ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่สวยขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ร้องไปแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะน่ากลัวมาก
เป็นเพลงที่บอกเลยนะครับ
หินสุดเพราะว่าเร็ว
ถ้าพลาดเนื้อแล้วเข้างับเนี่ยลำบากแล้ว
เข้าเข้าท่อนเพลงก็ยาก
เพลิน ดิ้นตลอด ไม่ได้ร้องเลย นี่คือเพลงที่แปดนะคะถ้าเฉลยมาว่าร้องได้

ต้องมาดูก่อนว่าสามแสนผลจะออกมาเป็นยังไง
เอาละครับ มาครับ

เพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท
น้องมิ้วนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
น้องมิวร้อง
ผิดครับ โอ้
เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ค่ะนิ้ว

ตรวจสอบก็มีการร้องผิดเกิดขึ้นนะครับ
มาดูกันเลยนะครับ ค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียนในขณะนี้ คนมีแฟนก็
โทษที ตั้งสมาธิหายใจลึกๆ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นี่คือเรื่องจริงของชีวิตมนุษย์
แข่งขันตรงนี้กับชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้
มันอาจจะมาสวยเลยแล้วอยู่ดีมันก็ปุ้ง

เกิดขึ้นซ้ำซ้ำในชีวิตจริงมันจะเป็นแบบนี้
ณตอนนี้มิ้วรู้สึกยังไง?
ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ใช้ตัวช่วยไปแล้ว

ปกติผู้ติดตามคุณแม่หรือใครก็ตามเมื่อใดก็ตามที่
คุณแม่ก็มีภาวะภาวะหนึ่งคือมีรอยยิ้ม
ก็คิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
คือเราหวังไว้แค่หกหมื่นแต่นี่ถึงผิดเรายังได้หนึ่งแสนกลับบ้านแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะคือไม่ไม่ไม่เสีย เกินความคาดหมายในใจเป๊กไปเยอะมากจริงๆ
จากภาพชีวิตที่เป๊กดูซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันยังแอบคิดว่าโอ้โห
มิ้วนี่สงสัยไม่รอดแล้วนะสักสองเพลงน่าจะจบแล้ว
แต่เขาก็ฝ่าฟันมาจนถึงขณะนี้มาถึงสามแสน
แล้วร้องผิดแล้วยังแข็งแกร่งอยู่ตรงนี้ได้
แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาฝ่าฟันความกลัวคุณป่า
วันนี้ถือว่าเขาฝ่าฟันทุกอย่างได้สำเร็จไหมคะเนี่ย แน่นอนนะครับ
ความกลัวถ้าเราไม่สู้กับมันมันก็จะไม่หายกลัว
มันก็จะติดกับเราไว้อย่างนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสู้
เรากลัวอะไรเราก็ต้องสู้มันตรงนั้นนะครับ
กลับไปเราก็ยังสง่าผ่าเผยเป็นคนที่ยืนหยัดมาจนถึงเพลงที่๘
ถ้ามีคนแซวล่ะคะคุณป่าว่าแบบทำไม่ได้สามแสนอย่างนี้

แล้วเธอทำได้อย่างเราหรือเปล่า
นี่ตอบอย่างนี้ว่าถึงเราจะไม่ได้สามแสน
แต่ว่าเธอเราได้หนึ่งแสน
วันนี้ได้ไปหนึ่งแสนบาทเกิน
เกินจากเป้าที่บอกไว้ตั้งแต่วันแรกว่าต้องการหกหมื่นบาท

อย่าลืมผู้อุปการะเราป้าคิมนะครับ

เลื่อนนัดหมอผ่าตัดตาเลย
ความมีน้ำใจงามแบบนี้นะก็ยังมีอยู่ในสังคมไทยเรา
สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นถ้ามีคนดีแบบป้าคิมนี่นะครับ
ต้องขอขอบคุณแทนครอบครัวน้องมิ้วด้วยนะ
วันนี้เราก็เห็นการต่อสู้ของนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ
ก็จบด้วยรอยยิ้มนะครับแล้วก็ความรู้สึกดี
ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องมิ้วด้วยนะครับ
ก็มาติดตามนะครับว่านักสู้รุ่นจิ๋วคนต่อไปของเราจะเป็นใคร

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ค่ะหลังจากจบรายการของเรานะคะ
มีอีกรายการหนึ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ
นั่นก็คือรายการเกมต่อชีวิตนะคะ

แต่เลือกที่จะสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจได้

สำหรับนักสู้ชีวิตที่เป็นฮีโร่รถบรรทุก
ไปพบกับช่วงต่อเพลงเติมพลังนะครับ
ช่วงต่อเพลงเติมพลังวันนี้นะครับ

วันนี้เราจะไปตามหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกทั่วประเทศ
บ่ว่าอ้ายจะยาการอยู่ปากเหนีย
จังแม่นเห็นงานอยู่ภาคอีสานเฮ้อว่าโยภาคใต้แล้วพี่บ่าว

คุณการคนนี้นะครับเขาเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มสายบันเทิงพาสร้างบุญ
ซึ่งมีสมาชิกมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คน
เราจะพาเดินสายทำบุญไปแจกของใช้ให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนแก่เด็กกำพร้า
แล้วก็ไปเก็บขยะตามพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ
อยากให้พี่น้องขับรถบรรทุกได้มีส่วนร่วมในการทำบุญ

พลังสะอาดเริ่มมาจากข้างใน
เริ่มมาจากจิตใจที่สะอาดของคุณการนะครับ
มาพร้อมกับเครื่องยนต์รถที่สะอาดด้วย
พร้อมที่จะร่วมเล่นเกมต่อเพลงเติมพลังแล้วยังครับ

แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม

กินข้าวและยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออาย
คึดฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม

เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยท้อเพราะครอบครัวของเรารออยู่ค่ะ

จะออกไปตามหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกกันที่ไหน
อย่าลืมดูกันนะครับ
ถึงจะร้องผิดแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เงินน้อยกว่าตามที่หวังไว้ค่ะ
เราก็ได้กลับมาตั้งแสนนึงเกินที่เราหวังไว้มาตั้งสี่หมื่น
ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่วันนี้เราได้มาถึงจุดนี้ค่ะ
หนูจะเป็นเด็กดีให้กับแม่ให้กับป้าคิมแล้วก็ให้กับทุกๆคนเลยค่ะค่ะ

พ่อกับแม่เขาอยู่กันไม่ได้ก็แยกทางกันแล้วก็หอบลูกมาให้ยายเลี้ยง
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือนยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว
ยายเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจ
ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะแล้วกระดูกยายข้างหลังเคลื่อนไปสามซี่
ตอนหนูเด็กๆหนูบีบไม่อยู่ค่ะแต่พอหนูใหญ่ยายก็ไม่ให้บีบ
ค่ะเพราะว่ายายบอกว่าถ้าบีบต้องบีบให้ถูกเส้น
หนูเป็นเด็ก เอ ไอ ดี ค่ะ พัฒนาการช้า และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ กลางคืนจะมองไม่เห็นค่ะตา
ข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับจะทำให้สายตาสั้น หมอบอกว่าว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขาเนี่ยไม่รู้จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอะไร
เช็คเลือดที่โรงพยาบาลก็บอกว่าต้องเสียตังค์